คุณผู้ชมค่ะช่วงที่หลายคนรอคอย
มันก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อนี่แหละนะ
คือเรื่องบางเรื่องมันก็เกิดขึ้นมาจากความฝัน
บางคนเขาก็บอกว่าฝันเนี่ยมันเป็นจริง
บางคนเขาก็บอกมันเป็นแค่ความฝัน
เดี๋ยวจะพาไปดูว่านุ่มชาวขอนแก่นคนนี้
เขาฝันออกมาเนี่ยเป็นจริงหรือเปล่า
มาดูกันเลยนะคะนี่ที่ร้านบุญดีหมูกระทะครับ

พาไปดูที่นี่เนี่ยเขาพบรอยประหลาด
ร้านนี้เป็นร้านของนายทัชเศษพรโกศลสิทธิ์นะคะ
ซึ่งเจ้าของร้านเขาพบร่องรอยประหลาด
คล้ายกับรอยของพญานาคขนาดใหญ่อยู่บริเวณหน้าร้านเลย

แต่ที่มาของการพบรอยนี้มันไม่ธรรมดาคุณ

คือมันเริ่มจากการที่เขาพาครอบครัว
ไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาที่วัดคำชโนธก่อน

อย่างทุกปีที่ผ่านมาคือทำแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
พอกลับมานะคะก็จะนำพานบายสีกลับมาด้วย
และคืนนั้นเองเจ้าของร้านเขาก็ดันฝัน
ฝันเห็นว่ามีพญานาคสองตัวเลื้อยเข้ามาในร้าน
เลื้อยเข้ามาสักพักก็ออกไป
พอตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บมาถามทุกคนมีใครฝันเหมือนกันไหม
แต่ปรากฏว่าไม่มีนอกจากว่าลูกเขยใช่
ไม่มีใครฝันเลยมีลูกเขยอยู่หนึ่งคน
เขาบอกว่าตื่นมาตอนเช้าเห็นแสงไฟประหลาดออกมาจากในร้าน
แล้วก็มุ่งตรงไปที่ลำน้ำชีคุณ
ตื่นเต้นไหมอันนี้คือลูกเขยเขาบอกว่าเห็นนะ
พอเจ้าของร้านเนี่ยเขาเข้ามาเก็บกวาดร้านเนี่ยค่ะ
ก็แปลกใจเฮ้ยนี่มันรอยอะไรกันเนี่ย
อยู่ตรงหน้าลักษณะทางยาวแบบนี้แหละค่ะ
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นรอยของพญานาคปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมา
ที่เข้ามาหาและก็จากไปโดยทิ้งร่องรอยเอาไว้ที่หน้าร้านของตนเอง
และเจ้าของร้านยังบอกอีกว่านี่แหละนะเป็นเรื่องราวของความเชื่อ
ความศรัทธาของครอบครัวเพราะตัวเองไปกราบไหว้มาเป็นประจำทุกปี
และก็รู้สึกว่าจะมีโชคมีลาบด้านตัวเลขกลับมาแทบทุกงวดเลย
ตอนนี้จะเก็บรักษารอยนี้เอาไว้ให้เป็นสิริมงคลกับครอบครัวต่อไป
จนกว่ารอยจะจางหายไปเอง
เห็นแบบนี้แล้วเมื่อกี้คุณนิวนาวกระซิบผมบอก โอ้โหอยากไป ว่า
อยากไปที่นี่เหรอร้านหมูกระทะไปดูลอย
ไปกินหมูกระทะเนี่ย อย่าไปลองความอร่อย
ถูกเลยคุณค่ะแล้วก็ไปกับคุณนี่แหละให้คุณช่วยเลี้ยงด้วยนะ

คนหนึ่งก็จะไปกินส่วนอีกคนนึงก็จะไปดูรอยพญานาค

ไปที่นี่ได้ครบทุกอย่างนะ
เหมือนดูรายการตลอดแล้วก็ได้ครบใครบอกว่ามีแต่ความเชื่อไม่มี

กระทะให้กินด้วย